ปังไม่ไหวจ้าปังไม่ไหวจ้า
ประโยคเด็ดน้องเมย่าหลานสาวตาเท่งนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
นี่ดูบ้านดูเหมือนจะอากาศร้อนหรือเปล่า
ใส่ชุดว่ายน้ำมาเลย
เล่นน้ำสักนิดนึงไหมล่ะเดี๋ยวไปดูลีลาดีกว่านะคะ
ว่าเมย่าเล่นน้ำอะปังไม่ไหวยังไงอะ
เอาเด็กไปแช่น้ำก็คือ
พาน้องมาด้วยหนูก็

เลยนะคะแค่เอาน้ำ

เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด